พูดถึงกระแสของเบคแฮมเห็นคุณสุดสกุลเปิดดูพอดี

หลายรูปเลยหลายคนได้มีโอกาสถ่ายกับเบแคมเมื่อวานนี้
นี่แต่คุณเบคแฮมเขาลงในไอจีของเขาคุณ
คนเข้าไปกดไลค์ล้านสี่แสนแปดหมื่นเจ็ดสิบสามคนแล้วนะ

ตอนนี้คนแสงความคิดเห็น แปดพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า คนรวมถึงผมด้วย
งั้นดูคลิปปิดก่อนนะของเบคแฮมนะครับ

ก็เป็นคนที่คลั่งคล้ายในตัวของดิวเบคแฮม
จริงเป็นไอคอนของหลายคนเบคแฮม
ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับเพราะว่าจริงแล้วเนี่ยเขาเป็นนักเตะที่
คือเป็นตำนานในยุคที่นักบอลสมัยก่อนเนี่ยคือหน้าตายังไม่ได้หล่อเหลามาก
แต่ว่าเบคแฮมมาแล้วก็ได้แฟนคลับสาวไปด้วย

คือคนนี้ถึงขั้นซื้อเสื้อรองเท้าสตั๊ดไม่เว้นแต่รอยสักที่แขนนะครับ

แต่สิ่งหนึ่งที่เขายังไม่มีก็คือรูปถ่ายคู่กับอดีตซูเปอร์สตาร์ของปีศาจแดง
ล่าสุดนะครับคุณบัณฑิตหรือว่าคุณโยไปดักรอเบคแฮมนะครับ
เพิ่งจะเสร็จสิ้นจากการถ่ายทำภาพยนตร์โฆษณาแถวเยาวราช
แล้วก็ตะโกนเรียกเบคแฮมแล้วก็คุกเข่าอ้อนวอน
เหมือนกับขอแต่งงานเลยแต่ไม่ใช่นะ
ขอถ่ายรูปหน่อยนะครับเบคแฮมก็ไม่ขัดศรัทธาเลย
อย่างที่คุณสุดสกุลบอกเจอใครแม่ค้าแม่ขายที่ไหนข้างทาง
ให้ความเป็นกันเองหมดเลย ได้เลยนะครับก็ให้ถ่ายรูปด้วย กอดได้หมด
แล้วก็เบคแฮมก็โพสต์รูปนะครับตุ๊กตาที่เขาไปรับจากคุณโย
ลงโซเชียลมีเดียทำให้คุณโยปราบปลื้มมากนะครับ
แล้วก็โพสต์เฟซบุ๊คว่าคนทุกคนมีความฝันของตัวเอง
แล้วก็ต้องการทำตามความฝันเอาไว้นะครับแล้วทุกคนเนี่ยสามารถทำได้ทุกอย่าง
ถ้าเกิดมันสำเร็จนะครับก็จะภูมิใจกับมันมากอย่าท้อนะครับ
แล้วสักวันเนี่ยมันจะเป็นของคุณประมาณว่าเขายกเคสนี้
เป็นเคสหนึ่งที่เป็นเคสแห่งความพยายาม
ก็เปรียบเทียบกับบางคนที่ท้อถอยอาจจะเป็นเรื่องที่หนักกว่านี้

ใช่ฮะมีความเคลื่อนไหวทั้งในเฟซบุ๊คทั้งไอจี
ไอจีเนี่ยเบคแฮมเขาลงสามรูปแล้วนะ
มาเมืองไทยรูปแรกก็อยู่บนดาดฟ้าไง
แล้วก็อีกรูปหนึ่งลงคู่กับคุณวูดดี้นะครับ
อีกรูปสุดท้ายเพิ่งลงเมื่อสิบเจ็ดชั่วโมงที่แล้ว
ก็รูปกอดกับคุณป้าท่านหนึ่งแหละ
คุณอยากอะไรคอมเมนต์อะไรไหม
ผมบอกจะฟรอมสุพัสรามหาคามิน
ไม่ค่ะดิฉันแฟนลิเวอร์พูล อ๋อ